เกือบจะดีแล้วเชียวการไปเที่ยวครั้งนี้ อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนกลางเต็นท์สัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิดเลยที่นครนายก ครับ
อากาศก็อาจจะเย็นหน่อยเธอก็ถ่ายรูปว่าเธอเนี่ยกำลังผิงไฟอยู่
จะเอาไว้เป็นที่ละลึกนะฮะแต่ภาพเนี่ยมันออกมาหลอน

อืม ก๊อฟมองเห็นเป็นรูปอะไร มันเหมือนเป็นผู้หญิงลาง
ผมยาวๆชุดขาวๆอะพี่เบิร์ต อ่า ฉันเห็นเป็นต้นใบไม้อะ นี่
นะฮะคือผู้หญิงคนนี้เขาถ่ายเอาไว้อย่างที่ผมเล่าไป
ด้านหลังเนี่ยนะของเธอเนี่ยเป็นเงาสีเขียวอมขาว
ลักษณะเหมือนผู้หญิงผมยาวดวงตากลม
โตทีเดียวเหมือนเธอนั่งอยู่บนกิ่งไม้ครับ
อันนี้เหมือนนั่งฮะ อ่า ขณะที่เธอถ่ายภาพนี้
ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเธอแม้แต่คนเดียว ขนหัวลุกสิครับ
เอามาลงแอปแอปติ๊กต๊อกนะฮะก็ถามชาวเน็ตว่า
ที่คุณเห็นคุณคิดว่ามันอะไรแน่นอนครับเรื่องแบบนี้มันมีสองมุม
บางคนก็มองมุมลี้ลับบอกว่านางไม้แน่
เจ้าที่เจ้าทางก็น่าจะใช่หรือว่าอาจจะเป็นผีเร่ร่อนมาขอส่วนบุญ
ส่วนคนที่มองในมุมวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเป็นลักษณะของแสงสะท้อนกระทบเลนหรือเปล่า
หรือว่าเป็นความบกพร่องในการบันทึกภาพหรือเปล่า

เมื่อสักครู่เห็นไกลสารภาพคิดว่าฝักสตอยาวสีเขียว

หิวแหละคุณผู้ชมบอกว่านี่กลัวเพราะว่าอะไรเสียงประกอบนี่แหละฮะ

ทีมงานไม่ได้ทำนะคะมันอยู่ในแอปพลิเคชันมันอยู่ในแอปของเขา
คุณศักดิ์สิทธิ์บอกว่าฟ้ายังไม่สว่างนะครับคุณเบิร์ต